เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูที่หนองคายกันหน่อยคือวันนี้
หนองคายเนี่ยเขาก็มีการจัดงานนะปีนี้ก็จะแตกต่างจากทุกปีที่ผ่านมาแน่นอน
ไปดูบรรยากาศไปดูความพร้อมกันหน่อยค่ะ
นี่บรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะก็คือที่ลานนาคาเบิกฟ้า
อยู่ในเขตเทศบาลตำบลโพนพิสัยที่จังหวัดหนองคาย
เป็นจุดที่จัดงานบ้างไฟพญานาคคืนนี้ค่ะ
แล้วทางด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดน้องคาย
รองณัฐวัฒน์วิริยานภาพรก็ไปตรวจความพร้อม
สำหรับกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในค่ำคืนนี้
ว่าเอ๊ะค่ำคืนนี้การรอชมบ้างไฟพญานาคในงานออกพรรษาเนี่ย
คนจะมาเยอะไหมแล้วมีการเตรียมความพร้อม
โดยเฉพาะมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ยังไงบ้าง
รองผู้ว่าเนี่ยนะคะสั่งเน้นเลยต้องมีการตั้งด่านตรวจคัดกรอง
คนที่เข้ามาร่วมงานใครจะไปร่วมงานคืนนี้ได้เนี่ย
จะต้องได้วัคซีนอย่างน้อยสองเข็มแล้วนะ
ส่วนในงานเขาก็มีการจำกัดคนเข้างานด้วยต้องเว้นระยะห่าง
คนที่เข้างานทุกคนจะต้องใส่หน้ากากอนามัย
อันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะคะแล้วปีนี้เนี่ยเขาก็ไม่มีการจัดถนนอาหารลานดนตรี
ไม่มีการแสดงคอนเสิร์ตไม่มีชิงช้าม้าหมุน
ด้านนักท่องเที่ยวเนี่ยก็สามารถไปรอดูบ้างไฟพญานาคได้นะคะ
ริมแม่น้ำโขงทุกพื้นที่เลยไม่ว่าจะเป็นอำเภอโพนพิสัย
ไปจนถึงอำเภอรัตนวาปีเลยค่ะระยะทางตรงนี้สามสิบกว่ากิโลนะคะ
คืนนี้จะได้เห็นกี่ลูกนะ จะเป็นบุญตาแค่ไหนนะครับ รอรุ้นนะ
ทีนี้ในโลกโซเชียลนะคะมีคนไปเจอเป็นรอยปริศนา
เขาเชื่อกันว่าเนี่ยรอยนี้คือรอยของพญานาค

ใช่ค่ะนี่คุณอยู่ในพื้นที่กาลสินนะพื้นที่ห้วยคำ
เดี๋ยวขอดูคลิปได้ไหมอยากฟังเสียงด้วยค่ะ พี่น้องมุเจ้าเห็นห้อยคือ พี่น้องมุเจ้าเห็นห้อยคือข่อยบ่เบิ่งเด้อข่อยสิพาไปเบิ่งมัน
ลงใส ข่อยขี่รถเขาโคกมาลัดมาทางป่า นี่ทางลง มานี่มานี่มานี่มานี่ เนี่ยลงไปตรงนี้
หมู่เจ้าสงสัยคือข่อยอยู่บ่
โอ้โหเนี่ยเป็นคำถามของคนถ่ายคลิปเจ้าสงสัยเหมือนคอยบ่ ใช่
สงสัยเหมือนกันไหมว่านี่คือรอยอะไร

คือหลายคนบอกว่าโอ้โหมันแบบมันคดเคี้ยวอะ

ใหญ่มากด้วย ใช่ค่ะเป็นระยะทางยาวเลยนะคะ
แล้วคนที่โพสต์คือเขาบอกว่าเขาก็เห็นเองกับตานะ

เขาก็จะบอกว่าตรงนี้มันมีตำนานเกี่ยวกับพญานาค
แล้วเวลาที่ใครเจอรอยอะไรแบบนี้นะ

ทีนี้ตัวเธอก็ขนลุกเลยสิคะมาเจอกับตัวเองแบบนี้
อันนี้อย่างที่บอกค่ะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อความศรัทธา
แต่บางคนนะเห็นรอยแบบนี้แล้วก็โอ๊ย
ขอเลยขอให้ ชีวิต ดีขอให้หมดหนี้หมดสินเนี่ยหลายหลาย นี่สร้างงง นี่

นี่แล้วก็ที่เลื้อยลงไปคุณ
ลอยที่ไปสิ้นสุดตรงนี้ลงไปในแหล่งน้ำนะ

มันเป็นรอยของการลากสายยางสู่แหล่งน้ำหรือเปล่า

บางทีคนชาวบ้านเขาก็เชื่อเนาะ
นะฮะแล้วก็พิสูจน์ไม่ได้ด้วยว่าคืออะไร